มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ ค่ะ
สามียิงเมียนะจนตาย คาเตาทอดไข่เจียวในห้องพักเลย
บอกว่าหึงหวงภรรยาเนี่ยดูลึกลับซับซ้อนโทรศัพท์โทรศัพท์แตะต้องไม่ได้เลย
บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยยังดูได้อยู่เลยดูโทรศัพท์มือถือได้เดี๋ยวนี้โอ้โหแตะไม่ได้ไม่ให้ดู
อันนั้นเรื่องหนึ่งค่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งยอมรับว่าช่วงนั้นโมโหหิวด้วยอืมโอ้โห
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับปรากฏว่าพอยิงภรรยาตายแล้วก็หนีไป
ตำรวจไปไล่ตามจับตัวมาได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรี
ระหว่างที่คุมตัวไปทำแผนค่ะญาติพี่น้องเขาอื้อหือ
คือครั้งนี้ตำรวจกันไม่อยู่จริงถูกรุมประชาธรรมจนน่วมเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูช่วงเวลาที่เกิดเหตุในช่วงที่พาไปทำแผนนะครับ
นี่ฮะคือเอาไม่อยู่ครับเพราะว่า
ชาวบ้านกับญาติผู้ตายเนี่ยเยอะครับกรูกันมารุมประชาธรรมนายทวีโชค
สกรรำอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับตอนที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผน
หลังจากที่นายทวีโชคก่อเหตุใช้ปืนยิงนางสาวคณิตถาโยธาธรรม
อายุสามสิบเอ็ดปี ที่เป็นภรรยาเสียชีวิตคาห้องพักคนงานในพื้นที่ตำบลหัวถนน
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะ เหตุการณ์นี้นะครับ
ตำรวจก็ต้องห้ามกันอยู่นานกว่าหนึ่งนาทีนะครับก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับสพพนัฐนิคมได้
แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหา ไปดำเนินคดี ส่วนคนที่ไปทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
อันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูแล้วจะแบบ
เจอผู้ต้องหาเราจะรุมประชาธรรมยังไงก็ได้อันนี้ไม่ได้นะครับ
สามคนนะฮะที่ตำรวจต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไปนะครับ เหตุการณ์นี้ เริ่มแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ไปพบศพนางสาวคณิตถาโยธาธรรมอายุสามสิบสี่ปี
ถูกยิงเสียชีวิตในห้องพักคนงานซึ่งเป็นสถานที่จอดรถบรรทุกดินลูกรัง
ตำรวจสพพนัฐนิคมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ แล้วก็ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุนั้นคือสามี
นายทวีโชคสกรรำอายุสามสิบเอ็ดปีเพราะว่าหายไปจากห้องพัก ยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก็เลยประสานกับตำรวจทุกสถานีเลยนะฮะในการให้ติดตามจับกลุ่มตัว
เมื่อเช้านะครับที่พบศพเช้าเมื่อวานนะแล้วก็สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจโนนดินแดงนะครับจับกลุ่มตัวนายทวีโชคได้นะครับ
ขณะกำลังขี่จักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจหนองเสม็ด พร้อมกับของกลางเป็นปืนพก
ไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาส่งมาให้สพพนัฐนิคมดำเนินคดี
แล้วเมื่อเช้าก็พาไปทำแผน ซึ่งนายทวีโชคสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือยิงภรรยา
เนื่องจากตอนนั้นโมโหหิว บวกกับมีความหึงหวงอยู่แล้ว
เพราะว่าอันนี้เขาอ้างนะครับอ้างว่าภรรยามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
มีความลับกับเขาโดยเฉพาะความลับทางโทรศัพท์เนี่ยมีเยอะมาก
ถึงขั้นที่เขาเนี่ยแตะต้องโทรศัพท์อะไรไม่ได้เลย
แล้วก็อ้างว่าภรรยามีผู้ชายมาติดพันธุ์อันนี้อ้างอย่างนี้นะ
วันเกิดเหตุ ผู้ต้องหาบอกว่ากลับมายังห้องพักคนงาน
ซึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเมามา แล้วก็หิวด้วยนี่ฮะมาถึงก็แบบนี้นะครับ
แล้วก็อารมณ์ไม่ดีด้วยบอกว่าอารมณ์ไม่ดีเรื่องเงินสามร้อยบาท
ที่ได้จากการทำงานแล้วถูกหัก หลังจากไปยืมเพื่อนมานะครับ
พอมาเจอกับภรรยาที่อยู่ในห้องพักเฉยแล้วไม่ยอมทำอาหารอะไรไว้รอ
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับก็เลยบ่นกับภรรยาแล้วก็ไล่ให้ไปทำอาหารให้กิน
หลังจากนั้นภรรยาก็เดินไปที่หน้าห้องน้ำซึ่งมีชั้นครัวอยู่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วภรรยาก็กำลังจะเจียวไข่ให้กิน
ระหว่างที่ภรรยากำลังเจียวไข่อยู่นั้นก็มีปากเสียงโต้เถียงกันไม่หยุด
ฝ่ายชายที่เป็นผู้ต้องหาอ้างว่าได้ขุดเรื่องราวความหึงหวงขึ้นมาพูดกัน
มันก็เหมือนกับเพิ่มเชื้อไฟใส่เข้าไปอีกนะฮะ
หิวทั้งหึงทั้งหวงหลายอย่างรวมกัน
โมโหเรื่องถูกหักเงินค่าแรงมาด้วยนะครับ
ก็เลยบันดาลโทษะเดินไปหยิบปืนนะครับที่เป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าแอบเก็บเอาไว้ในเป้ซึ่งแขวนเอาไว้ที่ราวข้างห้อง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็เอามาจ่อยิงทางขมับด้านซ้ายของภรรยา
ขณะที่เขากำลังยืนเจียวไข่อยู่ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับ
ภรรยาก็เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนี้เลยฮะจุดที่เจียวไข่ที่แถวแถวหน้าห้องน้ำ เขาก็แบบ ไม่บอกไม่อะไร
ไม่พูดไม่อะไรครับ เราไปจับได้ไงว่าเขามีใหม่ โทรศัพท์ก็ไม่จากที่เคยจับมาดูได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้จับมาครับ ระแวงระแวงที่ไป ก็เลยคิดว่าเขามีคนใหม่ ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเฮ็ดได้ไหม ลูกขอโทษ ที่ยกโทษให้หรือบ่ยกโทษให้ก็ ผมขอโทษอะไร อืมอืม
ตำรวจสพพนัฐนิคมแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับนายทวีโชคนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป อืม
เราก็ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อไปคุยกับคนใกล้ชิดของสองสามีพระยาคู่นี้ค่ะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปที่บ้านพักคนงานเขาแบ่งเป็นแบบคูหาคูหานะคะ
พอเข้าไปในห้องพักข้าวของถูกจัดเก็บเตรียมจะย้ายออกแล้วเนี่ยค่ะ
นี่คือห้องพักที่เกิดเหตุทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนดูแลคนงาน
ที่เป็นคนรับสองสามีภรรยาเข้ามาทำงานนะคะชื่อว่านายธนบูลสิริปกรณ์พงศ์
นายธนบูลบอกว่าคู่นี้เขามาอยู่ที่พักตรงนี้
ได้แค่ไม่ถึงสองเดือนนะคะครับที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง
ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวคนดูแลคนงานเขาบอกว่าตกใจมากเพราะมีคนงานไปแจ้ง
ว่าเจอศพนางสาวคณิตถานอนเสียชีวิตอยู่หลังห้องค่ะ
ก็ทั้งคู่ก็อยู่กันแบบปกติไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรเนอะ
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขึ้นมาจากอู่ข้างในนั่นน่ะ
ขึ้นมาแล้วก็มามีมีปากมีเสียงอะไรกันเนี่ย
เราไม่รู้แต่ว่าพอดีห้องข้างเนี่ยเขาพักเที่ยงขึ้นมาจะกินข้าว
เปิดประตูไปก็เห็นเห็นคนตายอะ ส่วนคนงานที่อยู่ห้องติดกันกับห้องของผู้ตายนะคะ
นางวิไลมานูอายุห้าสิบเจ็ด นางวิไลคนนี้เป็นคนไปพบศพคนแรกด้วยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเดินไปหลังบ้าน แล้วก็เห็นประตูด้านหลังของห้องผู้ตายเปิดอยู่
ก็เลยมองเข้าไปอ้าวเห็นว่านอนอยู่ทีแรกนึกว่านอนแบบไม่สบาย
ก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้ ปรากฏว่าโอ้โหเลือดเต็มเลยไม่ใช่ไม่สบายแล้วล่ะ
ก็รีบไปตามเพื่อนคนงานด้วยกันให้มาดูค่ะมารู้ทีหลังว่านางสาวคณิตถาเสียชีวิตแล้ว
ประมาณบ่ายสองครึ่ง ป้ามาจากธุระป้าป้าเปิดประตูหลังบ้านป้าเนาะเปิดประตูหลังบ้านไปป้าว่าจะไปล้างมือป้าก็ดูเห็นเขานอนเลือดออกป้าก็ตกใจ ป้าก็เลยบอกแฟนก็บอกว่า ครับ
นางนี่มันเป็นอะไรเลยมาเรียกห้องนี้แหละไปช่วยดูหน่อยว่าเขาเป็นอะไร
อะไรว่าเขานอนอยู่เขาเป็นอะไรเห็นเลือดตรงนี้กลัวก็ยืนอยู่นี่แหละป้ายืนอยู่นี่แป๊บนึงตัดสินใจได้เลยมาเรียกเพื่อนไปดู ครับก่อนหน้านี้เคย ห้องข้างข้างๆกันเนี่ยเคย เคยมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะ
ส่วนญาติของผู้ตายนะคะคนนี้ค่ะ
เป็นน้าน้าของผู้ตายบอกว่าเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลานเป็นคนนิสัยดีมากนะคะไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานของตัวเองอะค่ะ แต่ก็รู้สึกเสียใจมาก
มากเลย หลานหลานเป็นคนที่นิสัยดีมากเลยนะคะ ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้ค่ะมันเร็วเกินไปอะค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะมาจากแบบแบบนี้ อ่า อ่า